วันนี้ตำรวจสพนาจอมเทียนได้คุมตัวนายปัญญายิ่งดัง
ว่าเสียอ้วนผู้ต้องหาที่ก่อเหตุบงการ
และฆ่าน้องฟอสและน้องสปาย
ที่เขาชีจันทร์จังหวัดชนบุรีไปฝากขังที่ศาลแล้วนะครับ
โดยเสียอ้วนได้ยอมเปิดปากถึงมูลเหตุ
แห่งความรักความแค้นในครั้งนี้เกี่ยวกับเรื่องเงินนะครับ
บอกว่าเคยโอนเงินให้กับน้องสปายแล้วก็ครอบครัวถึงเจ็ดล้านบาทด้วยกัน
ขณะที่แม่ของน้องสปายยืนยันว่าได้รับเงินที่โอนมาจากเสียอ้วนเพียงแค่หนึ่งล้านบาทเท่านั้น
ที่มาที่ไปของเงินทั้งหมดนั้นเป็นอย่างไรนะครับ

โดยคัดค้านการประกันตัวเนื่องจากมีอัตราโทษสูง
และตั้งแต่เสียอ้วนถูกจับกลุ่มยังไม่เคยพูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
กระทั่งช่วงที่ตำรวจคุมตัวเสียอ้วนไปฝากค้าง
ได้เดินจากห้องควบคุมผู้ต้องหาด้วยสีหน้าเรียบเฉย
พร้อมกับบอกว่าเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
โดยที่ผ่านมามีการโอนเงินให้สปายและพ่อของสปายจริงจำนวนเจ็ดล้านบาท
มีหลักฐานทั้งเฟซบุ๊กและในไลน์
ไม่เพียงเท่านั้นเขายังทิ้งท้ายบทสนทนาครั้งนี้
ถึงความศักดิ์สิทธิ์ของเขาชีจันทร์ว่าในวันเกิดเหตุ
ช่วงเวลาตัดสินใจสังหารปืนที่เตรียมมายิงไม่ออกในครั้งแรก
ยืนยันว่าได้รับเงินจากเสียอ้วนจริง
แต่เป็นยอดเงินหนึ่งล้านบาทเท่านั้น
เพราะเสียอ้วนโทรศัพท์มาบอกว่าจะโอนเงินมาให้ในบัญชีหนึ่งล้านบาท

สปายบอกเธอว่าเป็นค่าชดเชย
ที่เสียอ้วนเคยไปก่อกวนสปายที่บาร์แห่งหนึ่งในจังหวัดภูเก็ต
เนื่องจากสปายไม่ยอมกลับมาทำงานที่บาร์ของเสียอ้วน
นอกจากนี้ได้ไปข่มขู่ที่บาร์แห่งนั้น
เพื่อไม่ให้รับสปายเข้าทำงานด้วย

แม่ก็เลยบอกว่าเอาจะโอนมาให้แม่ค่าอะไร
ก็ผมโอนให้แม่ไปซื้อรถให้น้อง

แม่เขาก็โทรมาบอกแม่ผมคุยกับน้องแล้ว
ไม่ไม่แม่โทรไปหาน้องเมื่อกี้เนี่ย
น้องบอกว่ายังไม่ได้คุยอะไรกับอ้วนเลย
ถ้างั้นก็แม่ก็ไม่โอเคนะ

หลังนั้นเขาก็โทรไปคุยกับน้อง

เพียงเท่านั้นเธอยังยืนยันว่าทุกคนในบ้าน
ไม่มีใครเปิดบัญชีเงินฝากของธนาคารกสิกรไทย
ตามที่นายธรรมรัฐสุวรรณโภษี
หรือโจ้สปอร์ตไลท์ผู้ใกล้ชิดเสียอ้วนนำมาเปิดเผย
และตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา
เสียอ้วนไม่เคยพูดเรื่องแต่งงาน

รวมทั้งไม่เคยมีข้อตกลงหรือสัญญาใด
เพียงแต่เคยบอกว่าชอบสปายเท่านั้น

แล้วไม่มีการสร้างเรือนหอ
ไม่มีค่ะไม่มีตกลงใดทั้งสิ้น
ชื่อบัญชีของธนชาตเป็นของพ่อ
แต่ที่แม่ดูในข่าวนะมีของกสิกรน่ะ
ไม่ไม่ไม่ในบ้านนี้ไม่มีคนเปิดบัญชีกสิกร
ยืนยันว่าสลิปที่เป็นบัญชีธนาคารกสิกรนี่ไม่ใช่ของคุณ ไม่ค่ะไม่ใช่

หรือเป็นแบงค์ของน้องที่เปิดทิ้งไว้มีไหมคะ

แต่เพิ่งเปิดเพิ่งเปิดได้เดือนเดียวน้องก็เสียชีวิต
ท้ายสุดของเรื่องแม้ว่าเสียอ้วนจะออกมาพูดเรื่องเงินเจ็ดล้านตามที่อ้าง
หรือจะยกเหตุผลต่างนานามาพูดหักล้าง
สุดท้ายก็ตกเป็นฆาตกรที่หนีไม่พ้นคุกตาราง
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน